คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ช่วงเย็นที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ผู้ชายคนนึงเกิดอาการคลุมคลั่งใช้ปืนยิงเพื่อนบ้านตายสองศพ
แห่แจ้งตำรวจตำรวจก็ต้องมาบุกล้อมบ้านผู้ชายคนนี้
พยายามที่จะชาร์จตัวเข้าจับสุดท้ายเขาตัดสินใจใช้ปืนกระบอกเดียวกัน
ยิงตัวเองตายถามว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้ผู้ชายคนนี้ต้องก่อเหตุแบบนี้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ก้มลงก้มลง เฮ้ยยิงเลย
ใส่เลยใส่เลย นี่

นำกำลังเข้าปิดล้อมบ้านหลังหนึ่ง
ในตำบลปากน้ำอำเภอบังคล้าจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เพื่อเข้าจับกลุ่มนายเทิดศักดิ์น้ำค้างวัยสี่สิบสองปี
ยิงเพื่อนบ้านตายสองศพเมื่อช่วงเย็นวันที่สามสิบพฤษภาคม
เหยื่อกระสุนคือนายสมพงศ์แซ่ตันวัยหกสิบเก้าปี
และนายสุปโชคการักษ์วัยสี่สิบปีเป็นคนงานรับเหมาก่อสร้าง
ที่มารับงานใกล้บ้านมือปืน หลังฆ่าคนตาย
เทิดศักดิ์มีอาการเครียดคลั่งอย่างเห็นได้ชัดเขาถือปืนเก็บตัวอยู่ในบ้าน
โดยมีตำรวจปิดล้อมขณะเจ้าหน้าที่พาลูกมาเจรจา
ไปกว่าหนึ่งชั่วโมงก็ไม่สามารถยับยั้งความคลั่งเขาได้
สุดท้ายตำรวจตัดสินใจบุกชาร์จทำให้เชิดศักดิ์ตัดสินใจปลิดชีพ
ฆ่าตัวตายตำรวจเข้าเคลียร์พื้นที่พบยาบ้าสองเม็ดบริเวณที่นอน
รวมทั้งปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดและมีดอิโต้อีกหนึ่งเล่ม
จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานส่งศพผ่าพิสูจน์
ก่อนมอบให้ญาติรับดำเนินการตามขั้นตอนตำรวจสอบปากคำพยานได้ความว่า
เทิดศักดิ์มีความเครียดและมักหยุดงานเป็นประจำคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากความเครียด
ดื่มเหล้าและใช้สารเสพติดจึงลงมือก่อเหตุฆาตกรรม
ส่วนการเก็บหลักฐานอื่น
ตำรวจเช็คกล้องวงจรปิดพบว่าเขาน่าจะลงมือก่อเหตุเที่ยงวัน
เพราะกล้องจับภาพได้ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
เขายังขี่รถจักรยานยนต์มาซื้อไก่ย่างที่ร้านส้มตำ
ก่อนที่จะกลับออกจากร้านไปเมื่อเวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบหกนาที
แสดงว่าหลังก่อเหตุเกือบสามชั่วโมงยังไม่มีใครรู้ว่าลงมือ
ก่อนที่เขาจะกลับเข้าบ้านไปอีกครั้งแล้วถูกตำรวจปิดล้อมจับ
ศพของทั้งสามญาติต่างนำไปตั้งสวดพระอภิษฐรรมด้วยความเศร้า
น้าชายของเทิดศักดิ์บอกว่ายังติดใจการตายของหลานชาย
ว่าหลานจะยิงตัวเองจริงหรือไม่เพราะตอนตำรวจบุกชาร์จค่อนข้างชุลมุน
และมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด ขณะที่ตำรวจสภ.บางคล้าก็ยืนยันว่า
ปฏิบัติหน้าที่ไปตามขั้นตอนของกฎหมายตั้งแต่การเจรจาเกลี้ยกล่อม
จนกระทั่งปิดล้อมก่อนที่คนร้ายจะตัดสินใจยิงตัวตาย
ฆ่าคนอื่นแล้วยิงตัวตามปลิดชีพพร้อมกันถึงสามศพ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน